หนึ่งค่ะมาดูกันต่อกับน้องแบงค์ทิติแบงค์ฮอร์โมนจำได้ไหมคะนี่
ตั้งแต่มัธยมตอนนี้จะจบมหาลัยแล้ว

แต่ที่เจอเนี่ยเพิ่งกลับมาจากไปถ่ายรายการปู่ซ่าพาซิ่ง

คือพ่อโดมชอบรายการนี้มากถึงขั้นที่แบบว่าครอบครัวทราบคุณผู้ชมเขาอะไรที่เก็บอัฐิ
ก็ทำมาจากรายการนี้แหละที่เข้าไปเนี่ยค่ะที่ดงสีชมพูคุณผู้ชม
คือตอนนั้นพ่อดมไปเที่ยวแล้วชอบสถานที่นี่ที่นี่มากบอกมาบอกแจ๊ด
ก็เลยสร้างเป็นไว้ที่ระลึกกันนะคะก็เลยถามน้องแบงค์ทิติทั้งเรื่องเรียนด้วย
แล้วก็เรื่องความผูกพันกับพ่อดมเพราะว่าซีซั่นสองพ่อดมเสียแล้วเนาะไม่อยู่
ไปฟังสัมภาษณ์จากน้องแบงค์ทิติกันเลยค่ะ
ท่องเที่ยวนี่เพิ่งไปถ่ายซีซั่นสองมาครับผมเพิ่งกลับมาจากยุโรปยี่สิบสองวัน
คิดถึงบรรยากาศที่แบบพ่อโดมเคยอยู่ด้วยเราไหม ใช่
ไปนี่ผมแบบ ร้องไห้เลยครับทริปนี้คือเขารักมากจนกระทั่งเขาไปสร้างโกรธอะ
ใช่เป็นโอ๊คแลนดทาวเวอร์ที่เราไปเดินด้วยกันสองคนอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะจบนะเพราะว่าเราก็ทำงานอะไรน่าจะครบหมดเรียบร้อย

โหจริงก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะเอาใจช่วยด้วยละกันนะคะ